คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องของของซื้อของขาย
แต่ว่าเป็นลอดช่องที่นครศรีธรรมราช
ที่มีคนเขาซื้อมากินแล้วปรากฏว่าท้องเสีย

แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะทำไมลอดช่องเป็นแบบนี้

ปรากฏว่าไอ้แป้งสีเขียวมันมีลักษณะแข็ง
เขาก็บอกว่ามันเหมือนกับกระดาษทิชชู่เลย
อดช่องนี้ทำมาจากกระดาษทิชชู่หรือเปล่า

อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ที่จุฬา
ก็บอกว่าบอกหลายครั้งแล้วเรื่องนี้
มันแค่ลอดช่องแช่แข็งจนโครงสร้างแป้งเสียสภาพไป

ซึ่งจากกรณีนี้นายไตรรงหนูสมแก้วอายุ สี่สิบสอง ปี
เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปริก
ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เดินทางเข้าพบตำรวจภูทรทุ่งใหญ่
แล้วก็บอกว่าเนี่ยซื้อลอดช่องมาหนึ่งถุง
ถุงใหญ่เลย หนึ่ง กิโลกรัมราคา ห้าสิบ บาท
ซื้อมาจากตลาดนัดบ้านหนองดีที่อำเภอนาบอน
หลังจากนั้นเอาไปให้พี่สาวกินกับน้ำกะทิ

แล้วก็มีคุณแม่ซึ่งเป็นนางแย้ม
หนูสมแก้วอายุ แปดสิบห้า ปีเนี่ยนะคะ

เวลาผ่านไปประมาณสักสามชั่วโมงคุณผู้ชม
พี่สาวทั้งแม่มีอาการท้องเสียอย่างรุนแรง
เข้าห้องน้ำสิบกว่าครั้งร่างกายอ่อนเพลียเลยนะคะ
ก็เลยนำยาให้รับประทานแล้วก็ให้นอนพักผ่อน
ทีนี้เขาก็เลยสังหรณ์ใจว่ามันเกิดจากอะไร
สมาชิกในบ้านกินอะไรเข้าไปแล้วถึงท้องเสีย
ก็เลยไปหยิบลอดช่องที่เหลืออยู่อีกครึ่งถุง

ทีนี้พอเทออกมาก็พบว่าลอดช่อง
เหมือนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นทำไมดูแข็ง

เขาก็บอกว่ามันเหมือนกับทำมาจากกระดาษทิชชู่เลย
แล้วสีสันก็คล้ายกับของจริงทุกอย่าง
เลยตัดสินใจค่ะเอาลอดช่องนี้ไปให้กับตำรวจ
ติดตามตัวแม่ค้ามาสอบถามหน่อยว่าสรุปแล้วทำมาจากอะไร
แล้วถ้าพบว่ามีเจตนาทำผิดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เรื่องนี้พอเข้าไปดูในเฟซบุ๊ก
ของอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์หรือว่าอาจารย์เจต
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
มีการโพสต์ไว้บอกว่าจริงแล้วคือลอดช่องแช่แข็ง
โครงสร้างแป้งมันเสียสภาพไป
ไม่ใช่ของปลอมทำจากทิชชู่
แล้วอาจารย์เนี่ยมีลิงก์รูปลอดช่องเคสเก่า
บอกว่าบางทีพอไปแช่ในฟรีสแล้วเนี่ยมันก็จะแข็งตัวแบบนี้นี่แหละ

ทีนี้ที่ท้องเสียมันก็อาจจะเป็นไปได้จากแป้ง
มันเสียหรือเปล่าหรืออาจจะเกิดจากน้ำกะทิก็ได้

จริงผมก็เคยเจอนะคือซื้อมาแล้วแบบ

แล้วหยิบมาทานใหม่มันทานไม่ได้แล้วมันแข็งแล้วไง
แล้วมันก็เป็นอย่างนี้สภาพแบบแข็งเหมือนแป้งหน่อย

ถ้าเอาไปแช่แข็งเดี๋ยวออกมาลักษณะอาจจะเป็นคล้ายกัน
เดี๋ยวนึกว่าเป็นเฉาก๊วยปลอมอีกนะคะ